คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะถ้าเรารักใครแล้วเราต้องทุ่มให้สุดใจค่ะ
เหมือนเหล่าบรรดานุษย์ของเป๊กผลิตโชคเขา
เมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิดเป๊กผลิตโชค
อายุสามสิบแปดปีเล่นใหญ่จัดเต็มมาก

ทันทีที่หนุ่มเป๊กปรากฏตัวเท่านั้นแหละเสียงกรี๊ดลั่นทั้งอโศกเลยค่ะ
แถมด้วยเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์กันอย่างพร้อมเพลียงนะฮะ
ซึ่งปีนี้ค่ะนอกจากแบล็คดอปสีพาสเทลแล้ว
เค้กก้อนใหญ่มากแล้วนะคะ
เหล่านุษย์เขายังมีบิ๊กเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
เรียกว่าแห่ขันหมากมาสู่ขอ
มีทั้งพานเงินสดคุณฟังดีพานเงินสดเงินจำนวนห้าแสนบาท
พานทองน้ำหนักเกินอายุหน่อยเขาอายุสามแปดพานทองสามสิบเก้าบาทโอ้โห
คุณคิดเอาละกันตอนนี้ทองกำลังขึ้นนะ
คูณกันไปราคาแทบเป็นลมอยู่เหมือนกันโอ้โหทุ่มทุนสร้างจริง
เหล่านุษย์เขาบอกว่าให้เป็นค่าขนมเป๊กผลิตโชค

งานนี้เป๊กบอกโอ้โหยิ้มไม่หุบเลยค่ะ
ก่อนจะขอบคุณแล้วก็บอกว่าจะรักษาของทุกอย่าง
เหล่านุษย์ให้มาเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็งานนี้ค่ะบรรดานุษย์บรรดาคนรักเป๊กผลิตนะ
ร่วมร้องเพลงซึ้งให้เป๊กด้วยนะคะ
ชื่อเพลงว่าเธอคนเดียว
บรรยากาศอบอุ่นมากน้ำตาคลอกันเลยค่ะ

นุษย์เขาทุ่มเททุกปีจริง
คุณผู้ชมปีนี้เป๊กสามสิบแปดได้ทองสามสิบเก้าบาท
แจ๊กกะลีนอายุสี่สิบห้าได้ทองสักสี่สิบหกบาท สาธุนโมตัสสะภะคะวะโต